มีเรื่องที่เขาแชร์กันในโลกโซเชียลนะคะ
เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของเด็กทารก

พี่สาวของเขาเนี่ยนะคะก็คือน้องอายุเพียงแค่สองขวบเท่านั้น
มานั่งคุยมานั่งดูน้องที่ตายไปเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ภาพนี้ค่ะเป็นภาพที่หลายคนเห็นแล้วก็สงสารแล้วก็เวทนามากเลยนะ
คือเด็กที่เป็นพี่ไม่รู้ว่าน้องเสียชีวิต
ใช่ถามว่าน้องเป็นอะไร

คือน้องเสียชีวิตแล้วหมายถึงเด็กทารกนี่นะเขาเสียชีวิตแล้วค่ะ
เป็นเหตุการณ์ในช่วงที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังช่วยกันแต่งตัวศพทารกชาย
ก่อนที่จะนำไปประกอบพิธีทางศาสนา

ฐานะไม่ดีนะคะก็ไม่มีเงินไปประกอบ
ทางศาสนาในที่วัดเนี่ยนะคะเจ้าที่กู้ภัยก็เลยต้องช่วยกันตามกำลังที่มี
ซึ่งกรณีนี้นะคะเจ้าที่กู้ภัยจุดอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์
ได้รับการร้องขอจากชาวบ้านว่าขอให้ช่วยนำร่างเด็กที่เสียชีวิต
ออกจากโรงพยาบาลสุรินทร์กลับบ้านเกิดในอำเภอบัวเชษ
เพราะว่าแม่ก็คือนางสาววรกันพักคำคลอดลูกก่อนกำหนด
อายุคันเพียงแค่เจ็ดเดือนเท่านั้นนะคะแต่ว่าต้องคลอดออกมาก่อน
แล้วน้องก็อาจจะสุขภาพไม่แข็งแรงส่วนสามีก็คือนายชายาลาหา
ก็ไม่มีเงินค่ารถที่จะนำศพกลับมาทำพิธีทางศาสนาได้
ประกอบกับว่าสองสามีภรรยานี้ไม่ได้เป็นคนในพื้นที่พักอาศัยอยู่กับพ่อแม่บุญธรรม
ซึ่งเคารพนับถือรู้จักกันมาก่อนหน้านี้ สามสี่ ปี ก็เลยไม่ได้มีญาติพี่น้องมากมายที่จะได้มาช่วยจัดงานนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยบัวเชษก็เลยช่วยเหลือโดยการดำเนินการจัดงานศพให้ทั้งหมด
แล้วก็นำศพเด็กชายที่เพิ่งคลอดมาเพิ่งเกิดมาได้เจ็ดวัน
มาบำเพ็ญกุศลที่วัดป่าบ้านจานแล้วก็ทำพิธีเผาศพไปเมื่อวันที่สิบแปดมกราคมที่ผ่านมา
ก็มีเพียงแค่พ่อแม่ของเด็กแล้วก็พี่สาวของน้องเนี่ยค่ะ
รวมถึงชาวบ้านไม่กี่คนที่มาร่วมงานเพียงเท่านั้น ทีนี้แม่ของน้องคนนี้นะคะ
ก็คือนางสาววรการบอกว่าตัวเธอและสามีมีอาชีพรับจ้างทั่วไป
ไม่ได้มีญาติพี่น้องเพราะว่าพ่อแม่เองก็เสียชีวิตไปหมดแล้ว
มีเพียงแค่พ่อแม่บุญธรรมเท่านั้นค่ะที่จะไปมาหาสู่กันได้
ซึ่งขณะที่เธอกำลังจะไปหาพ่อแม่บุญธรรมเนี่ยค่ะเธอก็ตั้งท้องอยู่เจ็ดเดือนเนี่ยนะคะ
ก็ท้องแก่เธอเกิดเจ็บท้องคลอดก็เลยไปโรงพยาบาลสุรินทร์
ปรากฏว่าคลอดก่อนกำหนดค่ะก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นเพราะสุขภาพไม่แข็งแรง
ตัวเธอคลอดก่อนกำหนดก็เลยส่งผลทำให้ลูกชายเสียชีวิตด้วย
คุณผู้ชมก็เป็นภาพนะในการเผาศพแบบเรียบง่าย
คนที่เห็นแบบนี้แล้วนะก็อาจจะสงสารนะคะคุณผู้ชม
แต่ก็แอบเวทนากับน้องที่เป็นพี่ที่เขาไปดูศพน้องตัวเอง
ด้วยความไร้เดียงสายังไม่รู้
น้องเป็นอะไรแบบนี้นะครับ